ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปรี ขอให้รวยขอให้รวย สวัสดีครับ
พบกับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่

และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ

กับรายการเศรษฐีป้ายแด
สวัสดีครับ

เป็นเรื่องของถ่านครับ

ผมจะมาพูดถึงถ่านชีวภาพ

สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายวิธีเลย
โดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยปรับปรุงดินเพื่อเพิ่มผลผลิต

สั่งข้าวโพดเอาเรียกว่าทุกอย่างที่เป็นวัสดุเหลือ
นะครับสามารถนำมาใช้ได้หมดเลย

เพราะว่าเผาถ่านด้วยความร้อนที่สูงกว่าครับ

แสงเลยและนำไปใส่ในดินครับเพื่อเป็นการปรับปรุงดิน
ช่วยในการกักเก็บน้ำและธาตุอาหารในดินด้วยนะฮะที่สำคัญครับช่วยในการกำจัดสารตกค้างในดินอีกต่างหาก ยังมีอีกครับเรานำไปผสมลงในอาหารไก่นะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนักเนื้อไก่และเพิ่มอัตรา โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ
หรือจะหรือจะเอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มก็จะไม่มีควันและข
ซะอย่างนั้นดีมาก โอ้อันนี้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ประโยชน์เรียกว่าเยอะจัดเต็มมากๆเลย ใช่แล้วฮะน้องเนยครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรก
ทั้งหลายเนี่ยคนไหนที่สนใจนะฮะลองไปทำตามกันดูได้เลยครับรับรองว่าทำง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดค่าใช้
จ่ายมากมากโอ้โหดีจริงจริงดีจริงจริงครับเอ้าผ่านพ้นเรื่องของทาน

รู้จักกันไหม มะม่วงที่มันไม่หนัก แน่ ไม่เอาสิ ครับ ไม่ใช่ มันเป็น

มะม่วง เดี๋ยวนะตอนแรกนึกว่าจะได้กินแบบว่า ตัวมะม่วงเปลือกมะม่วงไม่เคยได้ยินมาก่อน

ที่หัดใหญ่สงขลานี่ลงใต้แหล่งใต้เลยครับ

นะครับมีคนคิดแล้วก็ทำได้มาแล้วครับนั่นก็คืออาจารย์ปุญญนีสัมภวผลนะครับ
ไซเดอร์มะม่วงเบาไร้แอลกอฮอล์ ทำรายได้เป็นอย่างดีนะครับ
สร้างเงินเนี่ยหลักล้านได้ตั้งแต่หกเดือนแรกเลย แล้วก็ยังสามารถสร้างผลผลิต
แล้วก็สร้างรายได้ที่เติบโต ร้อยถึงสองร้อย

เยอะมากใช่แล้วส่งออกไปต่างประเทศนี่ฉลุยเลย

เขาก็จะใช้แค่น้ำเชื่อมเอามาหมักธรรมดานี่แหละ

แต่ว่าอาจารย์ก็รู้สึกว่าเปลือกมะม่วงเบาเนี่ยมันดีนะ
อาจารย์แกเลยเอาเปลือกมาหมักแล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับ
แล้วก็ได้ของแถมมาอีกด้วย

มันเป็นสารที่พบมากในพืชตระกูลมะม่วง

เป็นสารที่มีราคาแพงมากนะครับ
อันนี้เรื่องจริงคุณผู้ชมประมาณกิโลกรัมละหนึ่งแสนบาท เฮ้ยถามว่าท อ้าว โอ้โหฟลุกเลย โอ้
ทำไมมันถึงแพงทำไมแพงอ้าวมันช่วยในเรื่องของน้ำตาลในเลือด
น่าเชื่อเลยค่ะน่าสนใจมาก
แล้วเขาเริ่มจากการเอามาทำเครื่องดื่มได้ยังไงคะพี่อาร์ม
นี่เลยครับเขาจะมาหมักนะครับแล้วก็บ่มด้วยยีน

ใครจะไปบ่มด้วยยีนหรือจะบ้าเหรอคือ
บ่มด้วยยีสสายพันธุ์เฉพาะในสภาวะที่เหมาะสมเท่านั้นนะ

ออกให้หมด อย่าไปเสียดายแต่ไม่ได้เพราะว่าการทำเครื่องดื่มไซเดอร์เนี่ย อะบ้าเสียดาย
มันสามารถขายได้หลายกลุ่มไงครับ คือเขายังสามารถคงกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ได้เหมือนเดิม
นอกจากนี้นะครับอาจารย์เขายังพัฒนาทำเป็นไอศครีมซอเบอีกด้วย ครับ

ทำอะไรได้เยอะมากมายนะคะจากสิ่งที่เราคิดว่าแบบเหลือทิ้งแล้วนะคะอืม
โหต้องยกนิ้วให้กับไอเดียนี้จริงเลยค่ะ สุดยอดสุดยอด
พี่เนยครับดูอะไรอยู่ครับเนี่ยเข้ารายการแล้วนะครับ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

ก็คือการให้ข้อมูลสินค้าของเราให้ครบถ้วนละเอียดเข้าใจง่ายค่ะ ครับ
ผมค่ะส่วนที่สามนะคะรู้จักรู้ใจลูกค้าค่ะ
ด้วยการศึกษาข้อมูลเชิงลึกเลยนะคะว่าลูกค้าเราเป็นใครชอบสินค้าอะไรแบบไหนนะคะ
เพื่อช่วยเป็นแนวทางในการพัฒนาเนื้อหาในแบบของตัวเองครับ
และจะได้เหมาะกับผู้ที่ติดตามสินค้าของเราด้วยค่ะครับ
ต่อไปวิธีที่สี่นะคะเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าโดยตรงค่ะ
เพื่อเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมกับลูกค้าแล้วก็สร้างความไว้ใจด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้เขามีแชทนะคะเราก็คุยกับลูกค้าค่ะค่ะดูแลอย่างดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
แล้วอย่างสุดท้ายล่ะครับใช่ค่ะวิธีที่ห้านะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากมากเลย
ขายของออนไลน์เนี่ยต้องติดแท็กค่ะ ใช่และรู้จักการใช้แฮชแท็กค่ะ ติดแท็ก โอ้
ใช่ค่ะซึ่งแฮสแท็กนี้นะคะเป็นบทบาทสำคัญทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยเติบโตได้
และลูกค้านะคะสามารถเข้าถึงสินค้าของเราได้ง่ายด้วยค่ะ
เท่านี้นะฮะข้อห้าข้อเด็ด ห้าข้อง่ายง่ายเลยค่ะ อาชีพอื่นอื่นที่ดูแล้ว
อาจจะดูห่างไกลจากออนไลน์แต่ก็สามารถปังได้เหมือนกัน มีไหม
คืออาชีพเกษตรกรรม เกษตรกรฟังผมให้ดีเพราะผมมีวิธีนะครับ
ที่จะช่วยในการลดต้นทุนแต่ฟันกำไรฉับเบอร์เรอ
สามารถสร้างกำไรได้อย่างงดงามเลยล่ะครับบางคนบอกว่ามันมีบนโลกนี้ด้วยเหรอ
ครับมีครับเพียงแค่คุณต้องรู้แล้วก็ลองปฏิบัติตามดูนะครับ
ผมจัดให้เลยกับสามอาชีพอย่างเช่นอาชีพแรกที่ผมจะนำเสนอก็คือการปลูกเห็ดฟางในตะกร้า
ผมถามแบบนี้คุณสองคนรู้ไหมว่าเห็ดเกิดจากอะไร

เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้
ผมอาจจะไร้สาระบ้างแต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้

การปลูกเห็ดฟางในตะกร้า
ทำง่ายแบบนี้นะครับเพียงแค่เรามีฟางข้าวก่อนมีหัวเชื้อเห็ดฟางขี้เลื่อยตะกร้าพลาสติกขนาดไหนก็ได้
แล้วแต่เลยนะครับแค่สี่อย่างนี้ครับสามารถเพาะเห็ดฟางขายได้แล้วครับ
เริ่มแรกนะครับเรานำฟางข้าวไปแช่น้ำสักหนึ่งคืนแล้วขึงให้มันหมาดจากนั้นนะครับก็ใส่ฟางที่มันหมาดแล้วเนี่ยลงในก้นตะกร้า ใส่ขี้เลื่อยลงไปด้วยนะ ครับ
และที่สำคัญก็คือเชื้อเห็ดฟางต้องใส่ตามลงไปด้วยใส่แบบเป็นชั้นสลับกันไปสลับกันไปจนเต็มตะกร้า
โดยชั้นสุดท้ายนะครับให้โรยขี้เลื่อยและหัวเชื้อเยอะหน่อย

ใช่ครับจากนั้นก็รดน้ำให้มันชุ่มพอประมาณนะครับแล้วก็ครอบด้วยถุงพลาสติกเป็นอันเรียบร้อยสิบสองวันเห็ดมันก็จะออกดอกมา
เฮ้ยแต่อย่าเพิ่งเก็บเห็ดนะนับต่อไปอีกสักห้าวันแล้วค่อยไปเก็บดอกเห็ดครับครับทั้งนี้ก็จะได้เห็ดฟางเยอะหรือน้อย
เนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณของหัวเชื้อที่ใส่และขนาดของตะก้าที่ใช้ด้วย
ลับแล้วกันบอกกันแบบนี้เลยช่วงวันที่สี่ถึงเก้าห้ามเลยนะห้ามไปเปิดถุงดูนะจะทำให้เห็ดไม่โต
อืมน่าสนใจมากมากแค่ฟังดูนะคะขั้นตอนก็ดูไม่ได้ยากนะพี่อาร์ม
ใช่ครับ แต่ว่าอยากรู้ว่าสามารถจะปลูกเพาะเห็ดอื่นได้อีกไหมคะ
อืมก็สามารถทำได้นะครับสำหรับเห็ดอย่างอื่นนะครับ
ก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันมันมีหลายเห็ดหลายแบบนะ
ครับครับอีกหนึ่งอาชีพนะครับอาชีพที่สองกันเลยแล้วกันนะครับ
กับการเพาะถั่วงอกในขวดพลาสติก ถั่วงอกเคยปลูกตอนเด็ก
แต่ผมจะแนะนำวิธีแล้วกันนะครับกับอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยง่ายเลย
มีเพียงสองอย่างเท่านั้นเองคือขวดพลาสติกและเมล็ดถั่วเขียว
โหมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ จริงครับคือขั้นแรกนะครับ
เรานำขวดพลาสติกมาเจาะรูด้านข้างเพื่อให้เป็นรูระบายน้ำครับ
จากนั้นก็นำเมล็ดถั่วเขียวไปแช่ในน้ำอุ่นสัก ห้าถึงแปด ชั่วโมง ค่ะ
แล้วก็นำไปใส่ขวดแล้วก็ปิดด้วยกระดาษหรือว่าแผ่นอะไรก็ได้
ให้มันทึบแสงหน่อยครับถามว่าทำไมต้องทึบแสงอะ
เพราะว่าถ้ามีแสงส่องไปไอ้ถั่วงอกมันจะมีใบออกมาแล้วมันจะไม่เป็นถั่วงอกสีขาว
วบน่ารับประทานคือโดนแดดเดี๋ยวผิวไหม้ โดนแดดปุ๊บใบแบล็บออกมาเลย
ใบจะเขียวเลยแบบนั้นนะครับใช้เวลาประมาณสักสองวันขายได้แล้ว
คือเวลาเนี่ยมันมันน้อยมากครับถั่วเขียวเนี่ยที่จะนำมาเพาะเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลกรัมสามารถ
เพราะเป็นถั่วงอกได้ถึงเจ็ดถึงแปดกิโลกรัมเลยทีเดียวคือ
เรียกได้ว่าผลผลิตมันทวีคูณเจ็ดแปดเท่าเลยใช่แล้วล่ะครับราคาดีมากเลยครับ
สำหรับถั่วงอกก็ประมาณกิโลกรัมละสิบบาทคุณทำได้หลายกิโลกรัมคุณก็ขายดีเพราะว่าถั่วงอกมันเอาไปทานได้กับหลายชนิดอาหารเตี๋ยวก๋วย
ก๋วยเตี๋ยวครับผม ขอรู้อันที่สามครับ นี่เลยครับใครที่ชอบทานอะไรอ่อนอ่อน
ไม่ใช่อาหารอ่อนหรือว่าย่าอ่อนนะก็ดีเหมือนกัน นี่ที่จะให้ทานอะไรอ่อนๆเนี่ยคือคือต้นอ่อนครับ ก็ดีนะ
ต้นอ่อนที่เป็นผักชนิดต่างต่างการเตรียมเมล็ดพันธุ์ครับขั้นแรกเลยครับ
เราต้องนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยใส่ภาชนะไปก่อนเอาไปแช่น้ำสะอาดสักแปดถึงสิบสองชั่วโมง ครับ
แล้วจากนั้นนำเมล็ดพันธุ์ออกมาใส่ตะก้าที่มีกาบมะพร้าวรองอยู่ครับ
แล้วรดน้ำต่อครับ หนึ่งถึงสองครั้งต่อวันอาจจะบ่อยหน่อย
แต่ขยันนิดนึงคุณผู้ชมเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะค่อยงอกออกมาใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ย
ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ของพืชแต่ละชนิดที่เรานั้นนำมาเพาะนะครับ
จากนั้นต้นอ่อนก็จะงอกออกมาพร้อมที่จะนำไปจำหน่ายแล้วล่ะครับ
เคยใช้ต้นอ่อนทานตะวันอันนี้ดีมากมากเลย
เคยทำกับลูกที่สำคัญทำได้เยอะมากนะ
คุณผู้ชม เอาไปแจกได้เลย จริง ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยใช้เวลาในการเพาะเนี่ย
ประมาณหกถึงเจ็ดวันหลังจากลงตะก้า คุณคิดดูหกถึงเจ็ดวัน โอ้ไวมากเลย
คุณเอาไปขายได้แล้วได้เงินแล้วนะครับ
แยะเต็มไปหมดผักเหล่านี้ครับเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากโดยเฉพาะกลุ่มคนรักสุขภาพและพนักงานออฟฟิศที่นิยมซื้อไปรับประทานกันเองนะครับ

อย่างนี้แหละครับสามอาชีพนี้กับการทำเกษตรกรรมที่ผมแนะนำให้ลองปลูกต้นอ่อนที่เป็นการลงทุนน้อยแต่ว่าได้กำไรเนี่ยบานบานมากๆ
ที่สำคัญรู้สึกว่าแต่ละอย่างเนี่ยเวลาในการเก็บผลผลิตเนี่ยมันเร็วมาก

ครับผมโอ้โหง่ายสมกับที่พยายามการันตีไว้จริงเลยนะครับ
ยังไงคุณผู้ชมก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ

น้องฉาบเลยฉาบเลย เอาให้มันเนียนๆนะพี่ชอบแบบเนียน ครับผม

เอ๊ะว่าแต่ไอ้ปูนของเราเนี่ยมันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับปูนของเรานะครับก็จะมีปูนก่อฉาบเทครับผม
แล้วก็เป็นปูนวัตกรรมนะครับ
ที่ใช้ได้กับทุกพื้นผิวเลยครับโอ้มีหลายปูน
แต่อยากดูปูนเนี้ยเอาฉาบใหม่ฉาบใหม่ครับผม
ฉาบดีดีฉาบดีดี ซื้อ โอ้โห ดูดูเศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่
รายการออกไม่กี่สัปดาห์นี่สร้างบ้านเลย ถูกต้องเลย
โอ้โห คนมีตังค์คนมีตังค์บ้านของผมเนี่ยลงเสาไปเรียบร้อยแล้ว
ใกล้ใกล้จะได้อยู่แล้วดิครับ เป็นเสาต้นเดียว
สบายใจอยู่หน้าบ้านเด่นเป็นสง่าน้ำมันสารภูมิเอาก็
คนชอบแบบบ้านไทยไทยทรงไทยผิดตรงไหนใช่ค่ะนั่นมันเล็กไป
ถ้าเล็กขนาดนั้นไปซื้อสำเร็จมาวางเลยไม่ต้องถึงขนาดเอาคุณแบงค์เข้ามา
จะงานเล็กงานใหญ่นะครับเรารับหมดนะครับผมถ้าเป็นเรื่องปูน
ไว้ใจปูนสิงหมอต้าได้เลยครับ สุดยอดครับนี่นะฮะ
เจ้าของการันตีถึงขนาดนี้ เจ้าของครับ เจ้าของเองเหรอ โอ้โห
แล้วเจ้าของการันตีขนาดนี้นะครับเรามาดูว่าโรงงานเขาจะสุดยอดขนาดไหนครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สิงห์มอต้าครับ
นี่คือโรงงานปูนที่มีเครื่องจักรและกระบวนการผลิตที่ทันสมัยและหุ่นยนต์โรบอทมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
สามารถรองรับการผลิตได้มากกว่า สี่แสนแปดหมื่น ตันต่อปี ตั้งอยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เราคือโรงงานผลิตปูนสำเร็จรูปคุณภาพสูงครบวงจรมั่นใจในคุณภาพสินค้า
คุณสุปชาติคือเจเนอเรชั่นสองที่มารับไม้ต่อเพื่อดูแลกิจการปูนสิงห์มอต้า
โดยมีการรีแบรนด์ครั้งใหญ่เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทุ่มงบกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
เพื่อปรับปรุงภาพลักษณ์และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า และนี่คือ robot ที่สามารถผลิตปูนได้ สองร้อยห้าสิบ ตันต่อวัน
เป็นปูนที่มีคุณภาพสูง ปัจจุบันปูนสิงห์มอต้ารับผลิตให้กับแบรนด์ชั้นนำในท้องตลาด
รวมถึงจัดจำหน่ายทั้งในไทยและต่างประเทศ
และยังเป็นปูนสำเร็จรูปที่โครงการหมู่บ้านคุณภาพชั้นนำเลือกใช้
โดยมีการวิจัยผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง
เพื่อพัฒนาสินค้าใหม่ให้ออกสู่ท้องตลาด
บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ
สมัยเด็กเราไม่มีต้นทุนเรื่องเงินทอง
สิ่งเดียวที่เรามีคือความไม่ยอมแพ้

รวมถึงสองมือนี้ที่จะนำพาธุรกิจสิงห์มอต้าให้ก้าวไกลครับ
และผมคือทายาทที่จะนำพาสิ่งที่พ่อสร้างเดินทางไปสู่ความสำเร็จให้ได้ครับ
ด้วยความไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ออกมาตอบโจทย์
ความต้องการของลูกค้าทำให้ปูนสิงห์มอต้ากลายเป็นเบอร์ต้นๆของวงการปูนสำเร็จรูปที่สร้างรายได้นับร้อยล้านต่อปี
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้เรามีคำตอบครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณแบงค์สุปชาตินะครับ
ผู้บริหารเจนที่สองของปูนสิงห์มอต้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนายช่างด้วยครับ สวัสดีนายช่างด้วย ค่ะ สงสัยมานานแล้วครับ

อ๋อไม่ใช่แล้วครับอันนั้น ชิมชิมแล้วชิม ไม่ใช่ไม่ใช่แต่แต่ที่ทำอยู่นี่คือ เรากำลังจะลองปูนตัว

ครับผมคือต้องวางแบบนี้ก่อนถูกไหม

ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมปูนนะครับ

ฉาบลงไปบนกระเบื้องนะครับ
แปลกอยู่เหมือนกันนะกับการที่เอากระเบื้องมาติดกับกระจก
ซึ่งมันมีโอกาสที่มันจะไม่ติดกันถูกไหมครับ

ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอธิบายลูกค้าเนี่ย
ถ้าอธิบายเป็นว่ามีแรงยึดเกาะ

คราวนี้เราก็เลยใช้วิธีว่ากระจกเนี่ย

ดูเลยว่าแรงที่เกาะมันจะมากน้อยเท่าไหน

ก็แปลว่ามันสุดยอดแล้วแหละ

ตินะครับเขาก็ไม่เอากระเบื้องไปติดกระจกกันหรอก

ผมแอบถามคุณแบงค์มาว่าอย่างเทคนิคล้ำอย่างนี้
เอามาจากต่างประเทศหรือเปล่า

เป็นฝีมือคนไทยแล้วเราก็คิดค้นขึ้นมาเองด้วย

ก็จริงก็มีครับผมเราก็มีทำส่งออกไปที่ต่างประเทศด้วย
ไว้ก่อน แต่จะยกพิสูจน์ถูกไหมครับ

กว่าว่าเราจะไปแงะออกแต่ว่าเราเคยลองแงะออกแล้วเนี่ย
ปรากฏว่ากระเบื้องแตก ครับผมใช่ อ๋อเหรอคือเหนียวมาก เหนียว จริงแปลว่า
ทนมาก แปลว่าถ้าเราใช้ในการก่อสร้างโดยปกติทั่วไปเนี่ย
มันก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าปูนธรรมดาเยอะมาก
ใช้งานง่ายด้วย ยังไม่หมดใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นปูนนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถฉาบได้บนหลายพื้นผิวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหล็กโลหะหรือว่าโฟมนะครับผมซึ่งตัวนี้มีความยืดหยุ่นสูงมากครับ
ความยืดหยุ่นสูงมาก ใช่ครับผมอ่าหลังจากเราฉาบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ
เราก็จะได้ชิ้นงานตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ๋อคือต้องรอสักพักให้มันแห้งใช่ไหม
ใช่ครับก็จะได้เป็นแบบนี้เลยครับสีเทาเทานี่คือปูนนะครับ
ยืดหยุ่นมาก เอ๊ะปกติปูนเราก็ต้องอยากแค่มันเหนียวเหนียวแข็งแข็ง คืองอได้เลย
ของเราก็จะใช้ในจำพวกรอยต่อบ้านเขาก็จะมีการสั่นไหว
เพราะฉะนั้นเราฉาบตรงเนี้ยมีการสั่นไหวเนี่ยเราจะป้องกันการแตกราวได้
คือไม่ได้พลิกจนเดี๋ยวสั่นไหวแล้วมันแตก

จากเรื่องของปูนที่จะได้คุยกันยาวแล้วนะครับ
ยังเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับของธุรกิจแบบกงศรีครับ
ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนจะรู้จักคุ้นเคยกันดีนะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ทั้งครอบครัวเลย
พี่น้องช่วยกันดูแลนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป
ธุรกิจเนี่ยอาจจะเริ่มอยู่ในช่วงของขาลงแล้วเนี่ยนะครับ
เราจะมีวิธีการแก้ไขปรับตัวตามมันยังไงครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามีคำตอบแน่นอนค่ะกับแขกรับเชิญของเรานะคะ
คุณแบงค์สุภาชาตินะคะซึ่งวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
ยังมีคุณพ่อมาด้วยคุณวรวิทย์มาด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปคุยกันนะครับ ครับ ค่ะไปค่ะ
ครับแล้วเราอยู่กับคุณวรวิทย์และคุณแบงค์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
เท้าความก่อนคุณแบงค์ก็คือลูกชายคุณวรวิทย์นะฮะ
เจ้าของปูนสิงหมอต้าทราบมาว่าครอบครัวของคุณวรวิทย์นี่
ก็ไม่ได้มีใครมีความรู้เรื่องปูนเลย แล้วก็ทางที่บ้านเนี่ยก็จบกันมหก อืม
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้เป็นเจ้าของโรงงานปูนใหญ่โตขนาดนี้ครับ
ก็เริ่มจากรุ่นคุณแม่นะครับเมื่อก่อนก็เคยทำงานก่อสร้างรับจ้าง
แล้วก็เป็นอ่าผู้รับใช้ในบ้าน อ่าก็คุณแม่ก็เก็บหอมรอมริบอ่า ครับ
จนได้เงินจำนวนนึงครับนะฮะก็มาเปิดร้านซ่อมไดนาโมและมอเตอร์
เก้าคนนะพี่ป้อง โอ้โห ยุคนั้น
พ่อแม่ผมก็เจ็ดคนยุคนั้นเยอะหมดใช่ไหมคนจีนครับ
กิจการก็ดำเนินไปด้วยดีฮะ จนพี่น้องมีสมาชิกเพิ่มขึ้นหลายคน ครับ ครับ
คุณแม่ก็เริ่มหาธุรกิจใหม่เพิ่มโชคดีก็มีญาติที่ทำโรงฟอกอยู่
โรงฟอกเหรอครับ ฮะเป็นโรงฟอกผ้ายีน
คุณแม่ก็ไปขอความรู้แล้วก็มาเปิดโรงงาน
ก็ดูพอจะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ถูกไหมมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ทำไมถึงหันเหมาทำเป็นโรงงานปูนซีเมนแบบนี้ครับ
ก็เราทำโรงฟอกมาตั้งแต่ปีสองห้านะฮะ
จนถึงปีสามห้าเนี่ยเนื่องจากมีสงครามอ่าวเปอร์เซียเกิดขึ้น

ก็ช่วงนั้นก็มีผลกระทบต่อธุรกิจโรงฟอกผ้ายีนของเรา
ช่วงนั้นก็เลยมองหาธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้น
ก็พอดีมีเพื่อนที่เขาทำโรงงานปูนอยู่ฮะ
เขาก็แนะนำว่าช่วงนี้มาทำปูน

เพราะว่าอสังหากำลังเติบโต
เราก็เลยไปศึกษาหาความรู้จากการค้นคว้าและก็ทดลอง
ก็ทำให้มีความมั่นใจที่จะสร้างโรงงาน
ก็เท่ากับว่าตอนนั้นเราก็เปลี่ยนจากโรงงานฟอกผ้าใช่ไหมคะ

มาเริ่มทำโรงงานปูน

ถือว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งเทคนิคการขายการตลาด

ตอนนั้นรู้สึกว่าเสี่ยงไหมคะ?
แรกเราก็ยังทำโรงฟอกอยู่เพื่อเป็นทุน
ก็หมายถึงว่ายังทำอยู่ด้วยแล้วก็เปลี่ยนมาทำโรงงานปูนด้วย
แล้วเราก็แบ่งทุนจำนวนนึงมา มาในการศึกษาค้นคว้า
พอทำโรงงานปูนไปได้สักระยะหนึ่งฮะจนมีความมั่นใจว่ามั่นคงแล้ว
เราจึง เลิกโรงงานฟอกผ้า
ถ้าพูดถึงคนทั่วไปฟังว่าเปิดโรงงานปูนมันดูยิ่งใหญ่มากนะครับ
ใช่ โรงงานปูนซีเมนต์อย่างเงี้ย

ครับตอนนั้นเราเราใช้ทุนไม่มากอะครับ
วัตถุดิบเราก็จะอาศัย ปูนปอดแรงจากโรงงานปูนซีเมน
แล้วบอกว่าอยู่ที่แหล่งเลยที่จังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรีตรงตรงที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย อ่าอยู่ใกล้แหล่งทรายและแหล่งหินปูนฮะ อืม

ถุดิบก็เลยใกล้ประหยัดอืม

เราโตมากับยุคเปลี่ยนผ่านของธุรกิจครอบครัวจากโรงฟอกยีนมาเป็นโรงงานปูนนะครับ ครับ

ครับผมก็อย่างเช่นตอนเด็กๆนะครับก็โตมาเพราะว่าโรงงานฟอกผ้ายีนนะครับ
แต่ว่าพอเราเริ่มโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นว่า มันต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วของครอบครัวแน่
เราก็เลยตัดสินใจว่าเราไปเรียนทางบริหารธุรกิจ
เห็นบอกว่าตอนที่เรียนอยู่ที่มหาลัยก็มีเรื่องมีราวที่เหมือนกับว่าทำให้กับทางบ้านเสียใจเหรอ
อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ยังไงเอ่ย
จริงเป็นคนชอบเที่ยวแต่ว่าแบบเที่ยวแบบเราชอบเที่ยวเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แบบว่าไปดูตรงนู้นมีอะไรแปลกใหม่แล้วก็ไปดู
แต่ว่าเราก็ไม่ชอบเป็นคนที่นั่งในห้องเรียนแต่พอเราชะล่าใจด้วยนะครับว่าเราตั้งใจเรียนตามที่ควรก็เลยจบห้าปี
พอจบห้าปีเราก็ได้ยินคุณพ่อบอกว่าระวังนะเวลาที่เสียไปเนี่ย มันเรียกกลับคืนมาไม่ได้ ครับ
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรจนเรามาเจอกับตัวเองว่า ทำไมมันเรียนเรียนยังไงก็เรียนไม่จบเพราะเราไม่ได้ตั้งใจ ก็ทำให้เรารู้ว่า ความผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งน่าอาย นะครับแต่ว่า ความผิดพลาดเนี่ยมันทำให้เราโตขึ้นโตขึ้นอืม ครับ
คือเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดถูกไหมครับใช่ครับ

ก็ยังรู้สึกว่าไม่เสียดาย ที่ว่าเราได้เจอปัญหาตอนนั้น นะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้น ครับ พอเรียนจบปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาทำงานที่บ้านต่อเลย โดยที่เข้า เข้ามาทำงานที่บ้านเนี่ยต้องหัดผสมปูนเองฉาบปูนเองก่อปูนเอง นะครับเพื่อให้เข้าใจว่าปูนเนี่ยคืออะไรแครับ อืม ครับ ค่ะ อืม อืม อ๋อ ครับ ล้วเขาใช้ทำงานยังไงเพื่อเราจะได้เอาไปสื่อสารให้กับทางลูกค้าได้ถูกต้อง อืม มาย้อนกลับไปช่วงที่ทำธุรกิจ

ชื่ออย่างเงี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ ทำไมถึงต้องเป็นสิงห์มอต้า ครับ อืม ตอนนั้นชื่อปูนนี่ก็ส่วนมากเขาก็จะตั้งเป็นชื่อสัตว์อย่างเราก็เลยตั้งเป็นชื่อสิงห์ อ่า เนี่ยเนื่องจากเราอยากเป็นเจ้าป่า สิ ก็เลยเราก็มีเรื่องโลโก้ด้วยนะคะว่า อ่านี่เห็นมันบอกคุณแบงค์บอกว่าเรื่องโลโก้ยังไงนะครับ ครับคือเรื่องโลโก้ตอนแรกๆสิงห์ของเราเนี่ยออกมาจะเป็นรูปสิงห์นอนได้ไปคุยเรื่องฮวงจุ้ยเขาก็มองว่าสิงห์มันนอนเนี่ยมันไม่เกิดการเคลื่อนไหว ขยับอะไรเนี่ย ก็ ใช่อื ม อ๋อ
เราก็เลยปรับเป็น รุ่นที่สองรุ่นที่สองก็เป็นสิงห์ยืนแต่ ว่าเป็นยืนยิ้ม ดู ใจดีไปหน่อย ครับผม ก็ล่าสุดปีหกหนึ่งครับเรา ก็เลยเปลี่ยนเป็นเหมือนสิงห์ผงาดยืน อยู่ตรง ครับพร้อมที่จะเคลื่อนไหวกระโจนออกไปฮะแล้วก็ล่าสุดก็แต่ก่อนเนี่ยเราจะมีใส่กรอบไว้ยืน ยืนยิ้ม ด้วย ยิ้มก็ไม่ได้เลยฮะใจดีไป ครับสง่า งาม แต่หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะถอดกรอบออกเพื่อว่าให้สิงห์เราเนี่ยขยับไปข้างหน้า

เราทำการตลาดไปได้ไม่นานเนี่ย
ก็ทำให้ธุรกิจการก่อสร้าง

ลูกค้าต่างของเราก็หยุดหยุดนิ่งนะฮะ
เราก็เลยต้องหยุดการทำการตลาดไปชั่วคราว
แต่เห็นว่าแบบธุรกิจของคุณวรวิทย์นะคะจริงแล้วแบ่งเป็นสองส่วนถูกไหมคะ
กับแบรนด์ของเราเอง นะก็รับจ้างการผลิตนี่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่ะ
ฟังเหมือนจะดูดีไม่มีอุปสรรคนะครับอืมมีการทำตลาดหลายอย่างนะฮะ
มีลูกค้ารับซื้อแน่นอนด้วยนะฮะจนต้องขยายกิจการ
ก็เรื่องสัดส่วนการตลาดของเรานะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าใหญ่ของเราเนี่ยมันไม่ถึง สิบเปอร์
พอเราผลิตให้กับเจ้าอื่นเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเขาก็มีแนวโน้มว่าจะไปสร้างโรงงานเอง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบสร้างแบรนด์ตัวเองนะครับเพื่อรับความเปลี่ยนแปลงในด้านนี้
ปัจจุบันตอนนี้สัดส่วนที่ทำส่งเขากับทำเองตอนนี้ได้ดีขึ้นไหมครับของเรา
ตอนนี้ก็ขยับนะของเราก็มาถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ตอนนี้มีแบบเรื่องอยากจะรู้อีกนิดนึงค่ะถามทั้งคุณพ่อและคุณลูกเลยว่า
อยากจะรู้ว่าช่วงที่มันวิกฤตนะคะอย่างคุณพ่อก็เจอวิกฤตต้มยำกุ้งถูกไหมคะ
ส่วนคุณลูกก็จะเจอวิกฤตแบบโควิด อยากรู้ว่าสองอย่างเนี้ยมีความแตกต่างกันยังไง

ในเรื่องของต้มยำกุ้งนะครับสมัยรุ่นคุณพ่อเลยเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักเลยที่ประเทศไทยล้มเป็นโดมิโนกันเลยนะครับ
ส่วนของ โควิด ก็หนักเหมือนกันก็ อสังหาก็เริ่มชะลอตัวลง ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็สร้างแบรนด์นะครับแล้วก็สร้าง การรับรู้ถึงแบรนด์ ครับ
ให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ทำปูนวัตกรรมขึ้นมาใหม่
เพื่อให้ผู้นวัตกรรมเนี่ยนำแบรนด์ของเราไปอีก
อย่างตลาดปูนนวัตกรรมที่โชว์ให้เราดูเมื่อกี้ อย่างตอนนี้คือว่าคู่แข่งในตลาดเข้มข้นไหมฮะ ใช่
ตลาดนวัตกรรมเนี่ยครับของเราเนี่ยจะมีตัวฉาบบนพื้นผิวนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าเราทำเป็นเจ้าแรกเลย
ลูกค้าที่ใช้เราเรามาก่อนเจ้าแรกเนี่ยเขาก็จะติดของเราแล้วก็ยังมีปูนอีกชนิดหนึ่งครับ
ก็เป็นปูนที่ฉาบรอยต่อแผ่น precast อันนี้คือเป็นปูนที่เราทำได้เจ้าเดียวในประเทศเลยตอนนี้
ซึ่งเราร่วมพัฒนากับโครงการอสังหาเจ้าใหญ่ในประเทศของเราอีกเจ้าหนึ่ง
เอาละฮะจากรุ่นคุณพ่อมาถึงรุ่นคุณลูกนะครับคุณแบงค์เธอเป็นผู้บริหารเจนที่สองแล้ว
มีแผนการในการพัฒนาแบรนด์เราไปในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
แผนอย่างแรกครับก็คือวางแผนที่ตัวเองก่อน ต้องเราทุ่มเทแบบเต็มร้อยนะครับ ครับ
แล้วก็แบบที่บอกครับว่าเราก็ต้องเข้าไปเราก็ต้องทำงานให้เป็นนะครับ
สมปูนเป็นฉาปูนได้นะครับพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ทำได้
แผนในอนาคตก็คือว่าเราจะในเรื่องแบรนด์นะครับนวัตกรรมต่างๆนะครับ
สร้างการรับรู้ให้กับลูกค้านะครับผม
วันนี้นะครับที่คุณพ่อเห็นคุณลูกมาสืบต่อกิจการที่บ้านนะครับ
ความพยายามความทุ่มเทคุณพ่อมีอะไรอยากบอกลูกบ้างไหมครับ?
ดีใจมากครับ ที่ธุรกิจมีทายาทสืบต่อคาดหวังไว้ว่า อนาคตจะสามารถนำพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จได้
แล้วคุณแบงค์ล่ะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อไหมคะ ก็อ่า
ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ว่าได้ต้องบอกว่าประสิทธิ์ประสาทวิชาทั้งวิชาการวิชาชีวิตมาให้
แล้วก็ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเรามองแผ่นหลังที่ภูมิใจของคุณพ่อมาตลอด นะครับอืม
ก็ต่อไปเราจะเดินก้าวข้ามไปแล้วก็อยากให้คุณพ่อมองแผ่นหลังของเราบ้าง
อย่างเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงแล้วก็ให้ท่านได้ภูมิใจเรานะครับ น่ารักน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ เอาละครับ
และนี่คือเรื่องราวของธุรกิจครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่ผ่านวิกฤตมาแล้วมากมายนะครับ ตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซียเลย จนถึงขั้นต้องเปลี่ยนเส้นทางธุรกิจนะครับ ผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งอีกนะครับจนถึงวิกฤตโควิดในปัจจุบัน เรียกว่าเจอสารพัดอุปสรรคนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่เราได้เห็นนะครับก็คือความเป็นครอบครัวนะครับที่ช่วยกันอืมโอ้โห ครับ อืมอืม ครับ สานต่อกิจการและพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งครับ ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะเราได้เห็นถึง
มุมมองด้วยกันนะคะ ทั้งรุ่นพ่อแล้วก็รุ่นลูก ได้เห็นพัฒนาการของแบรนด์นะคะ จากการทำการตลาดแบบถึงลูกถึงคนนะคะ แล้วก็การทำการตลาดแบบใหม่ๆ ที่เน้นนวัตกรรมและการค้นคว้าและวิจัยค่ะ หวังว่าวันนี้นะครับคนที่ติดตามเรามาเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นจนถึงท้ายรายการจะได้ข้อคิดและแรงบันดาลใจเอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับวันนี้ฮะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับที่ให้เกียรติมา
ร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบคุณครับ ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ
เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นแบบนี้ค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

วันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ

ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ค่ะ

วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ

รู้ก่อน รู้ก่อนเนี่ย อ๋อ

ค่อยไปรัวตรงรวยนะ ครับโทษครับมา